สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เกาะไต้หวัน
เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจาก
ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นในประตักอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว

ขณะนี้ถ้าหากสังเกตโดยรอบจะสังเกตว่าไม่ได้รับผลกระทบจากพายุรุ่นดังกล่าวมากนักนะครับ
เพราะว่าอยู่บริเวณทางตอนบนสุดของเกาะไต้หวัน
ที่นี่คือกรุงไทเปครับเมืองหลวงของไต้หวัน
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นเนปาตัก
เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ทำให้เกิดความสูญเสียเป็นจำนวนมาก
มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บนับสิบเลยทีเดียวครับ
จากอิทธิพลของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเนปาตักไต้ฝุ่นลูกแรกของปีนี้
ที่เลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณภาคตะวันออกของเกาะไต้หวัน
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ แปด กรกฎาคม ด้วยความเร็วลมสูงถึง สองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักมากนะครับ
กระแสลมแรงจนพัดรถยนต์หลายคันพลิกหงายท้อง
อาคารบ้านเรือแล้วก็ต้นไม้หักโค้นจำนวนมาก
เมืองต้นเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย หกสิบหก คน
ส่วนใหญ่เนื่องจากกระจกอาคารบ้านเรือนแตกจากแรงลมที่พัดตกใส่ศีรษะ
หรือว่าแขนขาจนได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่มีประชาชนกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้

และลิฟท์ที่นี่มีความพิเศษก็คือเป็นลิฟท์ที่เร็วที่สุดในโลก
โดยใช้เวลาขึ้นไปถึงชั้น แปดสิบเก้า เนี่ยนะครับ เพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้น
และไฮไลท์สำคัญนั้นอยู่ที่ชั้น แปดสิบเจ็ด จนถึงชั้น เก้าสิบเอ็ด นะครับ
บริเวณชั้นดังกล่าวมีการแขวนลูกตุ้มขนาดยักษ์หรือว่าลูกแดมเปอร์
น้ำหนักมากถึง เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ตัน เส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เมตร
โดยลูกตุ้มดังกล่าวทำหน้าที่ในการถ่วงน้ำหนักรักษาสมดุลของตึกนะครับ
เมื่อตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต้องเจอกับลมกระโชกแรงที่เกิดจากพายุ

ลูกตุ้มนี้จะทำหน้าที่ในการแกว่งไปในทิศทางตรงกันข้ามของตึก
จึงสามารถที่จะทำให้ตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั้นทรงตัวได้
โดยสามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ด ได้สบายๆเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องยืนยันนะครับว่า
มนุษย์อย่างเรานั้นไม่สามารถที่จะควบคุมภัยทางธรรมชาติได้อย่างแน่นอน
แต่ว่าการเตรียมพร้อมรับมืออย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธีนั้น
ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถที่จะลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากภัยทางธรรมชาติได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีนะครับ